อย่างที่เกิดไว้ค่ะต้องจับตาสถานการณ์การเมืองกันนะคะ
นายนัทธวุฒิสายเกลือวันนี้ชวนแท็กซี่รวมขบวนคาร์ม็อบ สิบเก้า กันยา
ขับรถยนต์ชนรถถังเพื่อรำลึกนวมทองไพรวันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
กิจกรรมวันนี้โดยภาพรวมเนี่ยก็นำโดยณัฐวุฒิใสยเกื้อ
แก่นำกลุ่มเครือข่ายไล่ประยุทธ์เพื่อรำลึกถึงการรัฐประหาร
วาระครบรอบ สิบห้า ปี เมื่อ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ
บวนรำลึกถึงวีรกรรมนายนวมทองไพรวัน
หรือลุงนวมทอง ซึ่งเป็นคนขับแท็กซี่ไปพุ่งชนรถถังของคณะรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ก็จะมีการเริ่มตั้งหัวขบวนที่แยกอโศกนะคะตอนนี้ก็เริ่มเคลื่อนแล้วนะคะ
่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางคือนุสวรีประชาธิปไตยเริ่มต้นช่วงตั้งแต่สิบสี่นาฬิกาค่ะ
และก็จะจบที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยช่วง สิบหก เอ่อ สิบแปดนาฬิกานะคะ
ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเผยแพร่ภาพพร้อมข้อมูลสำหรับเส้นทาง
ที่จะต้องได้รับผลกระทบจากการชุมนุมคาร์ม็อบไปด้วยนะคะ
ซึ่งเส้นทางที่คุณผู้ชมจะใช้หรือว่าจะต้องออกเดินทางเนี่ยนะคะ
ฟังหน่อยเส้นทางที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมสิบสามเส้นทางก็คือ
หนึ่งถนนสุขุมวิท สองถนนอโศกมนตรี สามถนนรัชดาภิเษก
สี่ถนนพระรามสี่ ห้าถนนสาทรเหนือ หกถนนนราธิวาสราชนครินทร์
เจ็ด ถนนพระรามสาม แปด ถนนจรัญสนิทวงศ์
เก้า ถนนบรมราชชนนี สิบ ถนนราชดำเนินกลาง
สิบเอ็ด ถนนหลานหลวง สิบสอง สะพานกรุงเทพ
และสิบสามคือสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ รวมทั้งยังมีเส้นทางที่จะได้รับผลกระทบอีกหกเส้นทางนะคะ
เพราะว่าเป็นเส้นทางที่ใกล้กับการเคลื่อนผ่านของผู้ชุมนุมเนี่ยนะคะ
ก็คือถนนสุขุมวิทแยกบางนาซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่ถนนอโศกมนตรี
ถนนรัชดาพิเศษถนนพระรามสี่
ถนนสาธรณ์เหนือถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ
ก็แจ้งเตือนประชาชนที่หลีกเลี่ยงที่จะไปเส้นทางดังกล่าวให้หลีกเลี่ยงเส้นทางในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะที่บริเวณแยกอโศกนะคะ
คือหลังจากที่เขานัดรวมตัวกันประมาณสิบสี่นาฬิกาจุดนี้นะคะ
เห็นว่ามีการเริ่มมีการเคลื่อนขบวนบ้างแล้ว
แต่ทีนี้ปัญหาอุปสรรคแล้วมันเกิดขึ้นฝนนั่นเอง
ตอนนี้ฝนโปรยปลายลงมาแล้วนะคะติดตามบรรยากาศล่าสุด
จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาค่ะ

ค่ะคุณจุธารัฐคุณสุภาษราค่ะ
วันนี้นะคะอย่างที่คุณสุภาษาราบอกว่า
อุปสรรคของการทำกิจกรรมรำลึกเหตุการณ์สิบเก้ากันยายนนะคะ
เป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มเครือข่ายขับไล่ประยุทธ์
ของคุณนัทธวุฒิสายเกลือแล้วก็คุณสมบัติบุญงามอนงนะคะ

ก็คือสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเลยนะคะ
ทันทีที่กิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มเครือข่ายขับไล่ประยุทธ์
แยกอโศกค่ะได้ทำกิจกรรมเสร็จนะคะ
ขบวนก็เคลื่อนออกจากแยกอโศกเมื่อเวลาสิบห้านาฬิกา

ตอนนี้บนเส้นทางที่จะเคลื่อนไปยังอนุสาวรีประชาธิปไตย
มีการตั้งขบวนกันนะคะ
ใช้ถนนตอนนี้วิ่งมาถึงถนนพระรามสี่แล้วนะคะ
เตรียมที่จะมุ่งหน้าไปยังสะพานเบลเยี่ยมค่ะ
กลับไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นนิดนึงนะคะ

ก็มีการให้สัมภาษณ์ของนายนัทธวุฒิสายเกลือนะคะ
พูดถึงจุดยืนของทางมวลชน
ของทางกลุ่มขับเคลื่อนขับไล่พลเอกประยุทธ์ในวันนี้นะคะ
โดยก็ย้ำว่าแม้ว่าวันนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมใหญ่
แต่ก็ยอมรับค่ะว่าการชุมนุมของกลุ่มมวลชน
ขับไล่พลเอกประยุทธ์นั้นมีอุปสรรคนะคะ
ไม่สามารถที่จะจัดการชุมนุมต่อเนื่องได้อย่างที่ผ่านมานะคะ
เนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดของโควิด๑๙
ทำให้ ยุทธศาสตร์ของทางกลุ่มนะคะ

ก็จะมีการประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะนะคะ
แต่ก็ยังบอกไม่ได้นะคะว่าจะเคลื่อนไหวในแนวทางไหนนะคะ
แต่ก็ยืนยันว่าจะรวมตัวกันขับไล่พลเอกประยุทธ์
เพื่อที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยค่ะ
บรรยากาศในวันนี้นะคะคุณพัสราคุณจุธารัตน์ค่ะ
ก็มีการนำรถถังจำลองมานะคะ
เพื่อที่รำลึกถึงเหตุการณ์สิบเก้ากันยายน
ที่นายนวมทองไพรวันคนขับแท็กซี่นะคะ
ได้เสียสละชีวิต ขับแท็กซี่ชนรถถังนะคะ
เพื่อที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ
วันนี้นายนัทธวุฒิสายเกลือค่ะก็รับบท เป็นนายนวมทองเลยนะคะ
มีการสวมเสื้อแท็กซี่แล้วก็ขับรถแท็กซี่
พุ่งชนรถถังด้วยตัวเองค่ะ
จากนั้นนะคะก็มีการกรูเข้าไป
รุมเหยียบรถถังของมวลชนที่มาร่วมชุมนุมในวันนี้นะคะ
จากนั้นค่ะทางขบวนของนายนัทธวุฒินะคะ
ก็เริ่มเคลื่อนขบวนออกจากแยกอโศกมนตรีตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกานะคะ
และขณะนี้เนี่ยกำลังอยู่ระหว่างทางที่จะเดินทางไป
รวมตัวทำกิจกรรมกันที่จุดหมายปลายทาง
ก็คืออนุสวรีประชาธิปไตยในเวลาสิบแปดนาฬิกาค่ะ
แต่ว่าสายฝนเนี่ยค่อนข้างเป็นอุปสรรคนะคะ
คาดว่าวันนี้เนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาในการ เดินทาง
เคลื่อนขบวนคาร์มอบ ใช้เวลาล่าช้ากว่ากำหนดที่มีการวางไว้ค่ะ
คุณสุภาษาราคุณจุธารัฐค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัลด้วยนะคะนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะ
คือช่วงนี้เขาเคลื่อนขบวนจากอโศกมนตรีนะคะ
ช่วงบ่าย๒ตอนนี้ไปติดอยู่ที่แถวพระราม๔
ใช่ แล้วฝนโปรยปลายลงมานะคะตามเส้นทางต่างๆที่ได้อ่านไปเนี่ยนะคะ

นอกจากนี้นะคะจุดสุดท้ายที่เขาจะไปถึงเนี่ย
ก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในช่วง สิบแปดนาฬิกาค่ะ
ค่ะก็จะไปทำกิจกรรมที่นั่นอีกสักเล็กน้อย